ตามความคืบหน้ากันต่อนะฮะคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะครับ
เป็นคดีที่อดีตทหารปืนโหดนะคุณนะ
ยิงพ่อตาสามนัดทะลุเบ้าตาทะลุหัวจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุเพราะว่าตัวเขาจะพยายามไปตามหาเมีย
แล้วทีนี้พ่อตาห้ามไม่ให้เข้ามา
เพราะว่าเขามีการแยกย้ายเลิกลากันไปอยู่ช่วงระยะหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าพอมาตามหาเมียพ่อตาห้าม
เขาโมโหยิงใส่พ่อตาทันทีนะครับ
นี่ฮะทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ที่สพเมืองเลยนะฮะ
ตำรวจก็สอบสวนนางสาวสุพธิดาวรินทราอายุ สามสิบเจ็ด ปี

ที่ก่อเหตุยิงพ่อของเธอนั้นจนเสียชีวิตคาบ้านนะครับ
จากการสอบสวนนางสาวสุพัทธิดาเธอก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเธออยู่กินกับสามีจนมีลูกสาวสองคนอายุแปดขวบกับสิบสองขวบ
ส่วนสามีอดีตนั้นเป็นทหารสหสวทหารยศสิบเอก
อยู่มณฑนฐานบกที่ ยี่สิบแปด นะครับ

เนื่องจากไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุเป็นคนขี้หึงขี้หวงมาก
ทำร้ายร่างกายเธอจนบอบช้ำมาแล้วหลายครั้งนะครับ
แล้วก็ชอบทำลายข้าวของในบ้านจนเสียหาย
พ่อของเธอให้เลิก
ให้เลิกกับผู้ชายคนนี้และให้อยู่ห่างกันสักพัก
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ

ให้โอกาสฝ่ายชายให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่
วันเกิดเหตุเมื่อสองวันก่อนนะฮะ
ตัวของผู้ก่อเหตุปีนกำแพงเข้ามาที่หลังบ้าน

ทีนี้พ่อของฝ่ายหญิงหรือว่าพ่อตาผู้ก่อเหตุเนี่ย
เลยเอาปืนแก๊ปยาวเอามาขู่เอามาป้องกันตัว
แต่สามีก็เอาปืนมาด้วย
ยิงเข้าที่คอของพ่อหนึ่งนัดจนพ่อล้มลง
ทีนี้ครับตัวลูกสาวรีบมาปั๊มหัวใจให้พ่อ
ญาติก็มาช่วยปั๊มหัวใจให้
แต่จากนั้นนะคุณนะสามีของเธอ
ยังใช้ปืนยิงพ่ออีกสองนัดคุณ
ท่ามกลางหรือว่าต่อหน้าคนอื่นเลย
โดนเข้าที่ใบหน้าศีรษะจนพ่อนั้นเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นสามีของเธอก็วิ่งหลบหนีไป
ตอนนี้ไม่รู้ว่าหนีไปที่ไหนแล้วนะฮะ
เออนะครับตอนนี้เธอเองกับลูกสาว
สองคนนะรวมถึงญาติญาติไม่กล้ากลับไปที่บ้าน
กลัวไงคุณกลัวว่าสามีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ซึ่งมีความอาฆาตนะคุณนะ
แล้วก็เป็นคนดุร้ายกลัวว่าจะกลับมาก่อเหตุ

ส่วนศพของคุณพ่อตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลเลยนะฮะ
จะยังไม่มีพิธีทางศาสนาจนกว่าจะจับสามีมือยิงพ่อเธอได้นะครับ
ล่าสุดผู้สึกข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ก็พบว่าบ้านปิดเงียบไม่มีใครอยู่
เพื่อนบ้านบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่มีใครกล้ากลับเข้ามา

ส่วนทางคดีวันนี้ผู้สิทธิ์ของเราก็ตามความคืบหน้าแล้วฮะ
ตำรวจได้สนที่กำลังหลายฝ่ายโดยมีชุดสืบสวนสพเมืองเลย
ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเลยนะครับ
แล้วก็มธบยี่สิบแปดแล้วก็อรมน ระดมกำลังแบ่งการค้นหาเป็นสี่ชุดนะครับ
ชุดแรกออกติดตามไปยังบ้านของผู้ก่อเหตุที่อำเภอเชียงคาน
ที่สองไปพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็ไปภูมะนาวไปล้อมอยู่แถวนี้
ชุดที่สามประสานไปยังอดีตต้นสังกัดก็คือ
แล้วก็ชุดที่สี่ค้นหาแหล่งหลบซ่อนหรือว่าแหล่งกบดาน
คาดว่ามือปืนจะไปซ่อนตัวนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างระมัดระวัง
จากผู้ก่อเหตุมีอาวุธปืนแล้วก็ชำนาญเรื่องการเดินป่า
กระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาบ่ายสามได้รับแจ้ง
ว่ามีชาวบ้านพบเห็นผู้ก่อเหตุแต่ข้อมูลนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ
ส่วนพนักงานสอบสวนสพเมืองเลยเจ้าของคดี
ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและครอบครองอาวุธปืนนะครับ
ขณะที่ทางต้นสังกัดอดีตนะต้องบอกอดีตต้นสังกัด
เพราะว่าทางตัวผู้ก่อเหตุออกจากราชการแล้ว
เพราะว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับคือมธบยี่สิบแปดนะฮะ
ต้นสังกัดของผู้ก่อเหตุคือนายนรงฤทธิ์เนี่ย
ได้แชร์ภาพไปในกลุ่มไลน์ของจังหวัดเลยมีข้อความบอกว่า
ด่วนให้ตรวจสอบบุคคล ด้วยว่านายนรงฤทธิ์วรินทรา
หรือว่านายตั้งเป็นอดีตข้าราชการสังกัดฝ่ายการสารวัตรมณฑนฐานบกที่ ยี่สิบแปด
กระทำความผิดฆ่าคนตายเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม
และอยู่ระหว่างการหลบหนีหากพบเห็นโปรดแจ้งสถานีสารวัตรทหารมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบแปด
แล้วก็ลงท้ายด้วยนะฮะบอกว่าห้ามผู้ใดให้การช่วยเหลือในการหลบหนี
หรือให้ที่พักพิงโดยเด็ดขาดนะครับ